ของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าอดีตเมียเขากับพี่ของเมียเขา
ไปเก็บเงินค่าเขาเรียกว่าค่าเกี่ยวข้าวตัดหน้ากัน
สุดท้ายไปเคลียร์กันแต่เอาปืนไปด้วยเคลียร์ไม่ลงตัว
ยิงอดีตเมียกับพี่เมียตายสองศพเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิจิตรนะฮะช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ตำรวจก็เข้าไปนะฮะเพราะว่ามีคนยิงโดนยิงตายไปสองศพ
ในจุดเกิดเหตุไปเจอศพของนางพันออนอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
โดนยิงไปสามนัดแล้วก็นางทันทิชาอายุสามสิบเก้าปี

โดนยิงทั้งที่หน้าที่ตัวก็สามนัดเหมือนกัน
เสียชีวิตทั้งสองคนในจุดเกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนแปดปลอกด้วยกันครับ
ส่วนมือปืนรายนี้ไม่ใช่ใครคือนายชูวงอายุสี่สิบปี
เป็นเจ้าของกิจการรถเกี่ยวข้าว
และเป็นอดีตสามีของนางพันออนผู้เสียชีวิต
ทั้งคู่มีปัญหาครอบครัวและแยกทางกันมาสี่เดือนแล้ว
ปมเหตุเกิดจากว่าทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งเป็นอดีตสามีเนี่ยนะฮะ
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแต่ยังไม่ได้ไปเรียกเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าว
แต่ถ้าว่าอดีตเมียกับพี่สาวเมียเนี่ยไปเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าว
ซึ่งเป็นเงินที่เขาควรได้ตัดหน้าไปก็เลยไม่พอใจ
ทวงเงินกับอดีตเมียและพี่สาวเมียมีปากเสียงกันแล้วเคลียร์ไม่ได้
โมโหชักปืนยิงเขาตายสองศพแต่ไม่ได้หนีนะฮะ
รอมอบตัวกับตำรวจสุดท้ายโดนข้อหาฆ่าคนตายไปนะครับ